วันนี้คงไม่มีประเด็นไหนที่ได้รับการพูดถึงกันมากไปกว่า
เรื่องการเลิกรากันของเจชนะทิพย์แล้วก็เมพิชชนาธิ์ดาราสาวชื่อดังนะครับ
โดยฝ่ายนักแสดงสาวได้ออกมาประกาศข่าว
ด้วยตัวเองผ่านทางอินสตราแกรมส่วนตัวนะครับ
พร้อมกับเปิดใจถึงปมรักร้าวในครั้งนี้ว่า
เนื่องมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของฝ่ายชาย

คิวเมอึดอัดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้
สิบกว่าวันมาแล้วยังทำใจไม่ได้เลย
และเมย์คิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้เมย์จะไม่ไหว
เมย์กำลังจะเป็นโรคซึมเศร้า
ความรักของเรามาถึงทางตันแล้ว

และเมย์เองก็เสียใจมาก
มีปัจจัยบางอย่างทำให้เราต้องจบความสัมพันธ์

ขอทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วย
และโปรดอย่าถามอย่าแท็กใดมาอีกเลย

นี่คือข้อความที่เมพิชชนาธิ์โพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว
เมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาเศษของวันนี้
เพื่อบอกกล่าวกับแฟนว่า
ความรักของเธอกับแฟนนุ่มนักฟุตบอลอนาคตไกล

ถึงความไม่เหมาะสมต่างนานา

มีอันต้องสิ้นสุดลงแล้ว
โดยนักแสดงสาวเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านทางไทยรัฐออนไลน์
ถึงปมรักร้าวครั้งนี้ว่า
เกิดจากวันที่เธอและเจชนะทิพย์
ได้เข้าไปคุยกับครอบครัวของแฟนนุ่มถึงเรื่องแต่งงาน

คุณแม่ของเจเคยบอกว่า
อยากให้สนามฟุตบอลสร้างเสร็จ
และเจเข้าพิธีอุปสมบทเรียบร้อยซะก่อน

กลับได้รับคำตอบว่าไม่มีเลิก

เธอและเจเกิดปีไก่เหมือนกัน
อยู่ด้วยกันไม่ได้จะตีกัน

และเอ่ยปากถามคุณพ่อคุณแม่ของแฟนนุ่มว่า
ไม่ชอบอะไรเธอหรือไม่

แต่แสดงความกังวลเรื่องค่าสินสอด
ซึ่งนักแสดงสาวยอมรับว่าเสียใจ
เพราะเธอไม่ได้ต้องการอะไร
อีกทั้งที่ผ่านมาได้ยอมทำทุกอย่างแล้ว
ทั้งฝากไข่และปรับตัวเพื่อให้คนยอมรับ
แต่ถ้าคนในครอบครัวของแฟนหนุ่มไม่ยอมรับ
ความรักของเธอคงไปต่อไม่ได้
โดยหลังจากที่เมพิชชนาธิ์ออกมาประกาศ
ฉากความสัมพันธ์กับเจชนะทิพย์
ก็สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนคลับของทั้งสองอย่างมาก
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
เมย์ยังยืนยันว่า หากไม่มีอะไรผิดพลาด
เจชนาทิพย์คือเจ้าบ่าวของเธอ
ก็คงคนนี้แหละเนาะถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาด พยายามจนหมดปัญญา ใน
ท่ามกลางความเศร้าเสียใจที่ความรักต้องเดินมาถึงทางตัน
แต่เมพิชชนาธิ์ก็ได้รับกำลังใจอย่างท่วมท้นจากแฟนๆ
รวมถึงเพื่อนพี่น้องที่รักในวงการบันเทิง
อาทิเป้ยปานวาดที่โพสต์รูปเมเจ
ตามด้วยแฮชแท็กให้กำลังใจว่า ไม่เป็นไรนะ
ขณะที่หนิงปณิตาโพสต์อินสตาแกรมเป็นรูปคู่เธอกับเมย์
พร้อมข้อความที่สื่อความหมายส่งถึงเจชนะทิพย์
เป็นการให้คำมั่นว่าจะดูแลนักแสดงสาวรุ่นน้องเอง
ตามสัญญาที่เคยให้กันไว้
เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉัน
ทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน เธออย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดี
ไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน